คุณผู้ชมครับกลับมาชุดที่สองของเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
คุณผู้ชมครับงานในวันนี้ธนาคารกรุงเทพเตรียมพร้อมครับ
ในการให้คำแนะนำกับนักลงทุนทั้งเรื่องของการลงทุน
เรื่องของการปล่อยสินเชื่อโดยเฉพาะกองทุน
มีกองทุนน่าสนใจมากมายหลายกองทุนให้เลือกลงทุนกับงานในวันนี้ครับ
เป็นกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพครับ

ถ้าพูดถึงงานในวันนี้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่
ก็คงจะให้ความสำคัญเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ

อันนั้นก็เป็นช่องทางที่เรานำเสนอบริการ

แต่ว่าในบริการหรือผลิตภัณฑ์พื้นฐาน

ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือผู้สนใจนะครับ
ก็เชิญแวะเข้ามาคุยกับพนักงานของเราได้
ที่สำคัญอีกอันก็คือเรื่องของการวางแผนทางการเงิน
ครับ ครับอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเราทำเรื่องนี้มา สองสาม ปีแล้วนะครับ
ก็จะเห็นว่าการวางแผนทางการเงินคือเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่เรา
จะได้ตรวจสุขภาพตัวเองว่ามีความพร้อมในการลงทุนมากน้อยแค่ ไหนนะครับอืม ครับ
พร้อมในการลงทุนปั๊บเราก็จะมีทางเลือกนะครับ
เรามีเรื่องของพันธบัตร พันธบัตรรัฐบาลขณะนี้ ครับ
ก็มี สอง ซีรีส์ที่ออกมานะครับจะเป็นกองทุนของทางบลจบัวหลวงเอง
ก็เป็นช่องทางอันหนึ่งก็เรียกว่าบลจ.บัวหลวง
อยากจะลงทุนทางตรงนะครับผ่านบล.บัวหลวงของเรานะครับในตลาดก็
เราก็มีเจ้าหน้าที่มาพร้อมให้บริการ นะครับเรื่องเรื่องคลินิกเรื่องอะไรต่างๆครับ
เราก็เพิ่มจำนวนบูธเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ นะครับให้ให้ดูแลทางนี้มากขึ้น ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเราพยายามเร่งกระบวนการ เพื่อให้การ อนุมัติหรือการขอกู้ ครับ
ดำเนินการได้ เร็วขึ้น ใช่ครับอันนั้นเป็นหัวใจสำคัญ ได้เร็วมากขึ้น
เพราะเรารับทราบดีว่าลูกค้าเวลาเข้ามาเที่ยวชมบูธเนี่ย
ก็มักจะมีการเปรียบเทียบกับหลาย ๆแห่งใช่ครับ อยากได้คำตอบเลย
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญคือว่าเราสามารถจะตอบโจทย์ได้รวดเร็วไหม
ชี้แจงข้อมูลได้ครบถ้วนหรือเปล่านะครับอันนั้นก็เป็นหัวใจที่ธนาคารกรุงเทพเอง
ก็พยายามจะทำเรื่องนี้ภายใต้สโลแกนเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านอย่างแท้จริงครับ
ผมขอจอดที่เรื่องของกองทุนแน่นอนปัจจุบันเนี่ยการลงทุนในดอกเบี้ยเงินออมอาจจะน้อยหน่อย
คนหันมาสนใจกองทุนมากขึ้นเรามีอะไรน่าสนใจกับกองทุนบ้างครับ
ผมเรียนว่าทางเลือกในการลงทุนนะครับจะเห็นว่าในในภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำ
ซึ่งเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มเกิดขึ้นในในอนาคต อันใกล้ข้างหน้าเช่นกัน
ก็เป็นที่นิยมนะครับก็มีความคล่องตัวและที่สำคัญสามารถจะใช้บริการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของเราได้นะครับ ครับ
อันนี้ก็ก็เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งแต่ถ้าอยากอยากลงทุนเพื่อประหยัดภาษีนะครับเพื่อเก็บออม ในวัยเตรียมไว้เกษียณอายุ นะครับอืมยาวๆหน่อย
ก็ผมคิดว่าเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่เรานะครับอธิบายว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหน
กองทุนลักษณะไหนที่เหมาะกับตัวของลูกค้าหรือผู้สนใจเองก็เป็นเรื่องที่ที่น่าจะดีครับ
ก็เรื่องพันธบัตรของกระทรวงการคลังนะครับก็จะมีการนำออกในงานนี้เช่นกันนะครับ
ก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้สนใจที่จะออมเงินในลักษณะของพันธบัตร นะครับ ครับ
ขณะนี้ก็เราเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆมากขึ้น
ก็ทำให้สามารถจะเกิดความคล่องตัวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกต่างๆ
เราก็พัฒนาฟีเจอร์อยู่ สองสาม สองสาม รายการที่ผ่านมา แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นไปอีก
ขอเพียงแต่ว่าลองเรียนรู้กับมันแล้วก็ลองสนลองลองใช้มันดู
ก็จะเกิดความรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ
หรือไปกังวลเรื่องความปลอดภัยของเทคโนโลยีต่างๆ
ก็ต้องเรียนว่าจริงๆขณะนี้มันก็มีเทคโนโลยีเรื่องความปลอดภัย
แต่ว่าแน่นอนครับลูกค้าก็ต้องช่วยดูแลตัวเองด้วยระดับหนึ่งเหมือนกัน

ถ้ามาแล้วจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
ครับผมคิดว่าความเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านของเรา

เราก็พยายามจะนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการที่ตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับ ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าเจ้าหน้าที่ของเราเอง

ก็สามารถจะพูดคุยให้คำแนะนำ
เริ่มจากการวางแผนทางการเงินเลยก็ได้นะครับ
ดูว่าคุณสนใจการลงทุนประเภทไหน

เป็นหัวใจสำคัญที่เราพยายามจะทำให้เกิดขึ้น
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเป็นหนึ่งแนวทาง
ในการเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมนั้นตัดสินใจว่าจะลงทุนอย่างไร
นี่คือธนาคารกรุงเทพก็เตรียมพร้อมที่จะให้ข้อมูล
เรื่องของการลงทุนทั้งเรื่องของการปล่อยสินเชื่อ
มีทั้งกองทุนมีทั้งพันธบัตรให้เลือกตัดสินใจ
สามารถเดินมาสอบถามได้ที่บูธของแบงก์กรุงเทพครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณทวีลาบฤทธาพิรมนะครับ
เป็นกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ